ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ถ้ำหลวงที่ขุนน้ำนางนอนที่แม่สายเชียงรายเนี่ย
ก็เลยทำให้หลายพื้นที่ที่มีถ้ำที่เสี่ยงอันตรายต้องตรวจสอบกันนะฮะ
แล้วช่วงนี้ก็สั่งปิดกันเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับอย่างที่พิศนุโลกนะครับ
ผู้ราชการจังหวัดพิศนุโลกนายพักขพงศ์ทวิพัฒน์สั่งให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบแล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวตามถ้ำต่างๆนะครับ
ในพิศนุโลกห้ามเข้าช่วงฤดูฝน ที่นี่เนี่ยในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
พื้นที่ของอบตชมพูนะครับจะมีถ้ำพระวังแดงอยู่ที่หมู่สามอำเภอเนินมะปรางนะครับตำบลชมพู
เป็นถ้ำที่เสี่ยงอันตรายช่วงหน้าฝนเหมือนกัน
นายกอบตชมพูนายบุญชนะคลองภูเขียวบอกว่าถ้ำพระวังแดงเป็นถ้ำที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ยาวหลายกิโลเมตรด้วยกันนะฮะโดยทั่วไปช่วงหน้าฝนจะห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวนะครับ
เนื่องจากสภาพถ้ำมืดมีน้ำไหลผ่านตลอดเวลาที่ผ่านมาเคยมีคนหลงเข้าไปสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกเป็นพระพิสุนะฮะหลงแล้วก็ออกมาได้
ครั้งที่สอง สี่ ห้า ปีที่แล้วมีเนรสองรูป มาจากพิจิตรเข้าไปเที่ยวนะครับ
หลงอยู่สามวันสามคืนแต่ไปช่วยออกมาได้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเตือนครับช่วงนี้ปักป้ายเตือนเลยว่าห้ามเข้าเที่ยวถ้ำในช่วงหน้าฝน
ก็ทางอบตชมพูนะครับบอกว่าด้านหน้าถ้ำแห่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องโถงนะครับ
หุ่นงอกหินย้อยสวยงามมากในถ้ำเนี่ยเดินลงไปจะมืดแล้วไม่มีแสงสว่าง
มีน้ำไหลผ่านห้องโถงตลอดเวลาปกติเนี่ยนักสำรวจเขาไปจนสุดปลายถ้ำแล้ว
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเชี่ยวชมเนี่ยไปไม่ถึงแน่
กิโลสองกิโลสลับซับซ้อนมีแอ่งน้ำหินงอกหินย้อยทางคับแคบ
ด้านในข้างนอกดูเหมือนกว้างเพราะฉะนั้นเขาจะแนะนำว่า
ถ้ำพระวังแดงนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยไปที่โถงข้างหน้าแล้วเที่ยวสักห้องสองห้องก็พอ
แล้วออกมาเหมือนกับถ้ำหลวงที่แม่สายเข้าไปสักหนึ่งกิโลก็ออกมาทีนี้ถ้าเข้าไปลึกเนี่ยมันหลง
แต่สุดปลายทางที่เขาเคยสำรวจเนี่ยนักท่องเที่ยวไปไม่ถึงนะฮะแต่ว่าชาวต่างชาติเคยมาสำรวจจุดสุดปลายถ้ำนะอ่า
เดี๋ยวว่างๆจะพาน้องมิ้นไปดู ไปดูที่ถ้ำเนี่ยเหรอคะไปหน้าแล้งนะ ไปดูปลาตาเดียวหน้าแล้งได้แต่ปลาตาเดียวเดี๋ยวพี่ค่อยเล่าวันหลัง เดี๋ยว แล้วเสือสมิงล่ะที่ติดหนูไว้อะ
รวมกันเลยปลาไดเรกับเสือสมิง อะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามคุณผู้ชมต้องทวงคุณภาค
ภูมินะคะว่าติดเรื่องเสือสมิงกับปลาตาเดียวไว้เดี๋ยวมิ้นจะมาทวงด้วย